ก็ต้องมาดูภาพรวมในสังคมว่าปัญหาในลักษณะแบบนี้
มีโอกาสเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะคุณรัชพร
ใช่ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูสถิติของเด็กที่ถูกทิ้ง
เพราะว่าปัญหานี้ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็ยอดที่น่าตกใจก็คือปีที่แล้ว
มีสถิติเด็กถูกทิ้งมากที่สุดถึงเกือบสองร้อยคนเลยด้วยกันค่ะ
ข้อมูลนี้เป็นการเปิดเผยจากนางนภาเศรษฐกร
ธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
โดยเป็นการเปิดเผยหลังเข้าพิธีเปิดโครงการ
ยุติการทิ้งเด็กภายใต้แนวคิด
ไม่เสียชีวิตไม่ผิดกฎหมายไม่ทำลายโอกาส

ปัจจุบันสถานการณ์ปัญหาเด็กถูกทอดทิ้งในสังคมไทย

ถูกส่งไปเข้ารับการอุปการะในสถานสงเคราะห์เด็ก
สังกัดกระทรวงพมทั้งแปดแห่ง
ระยะเวลา สาม ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพัน
มีเด็กถูกทิ้งมากถึงหกร้อยหกสิบสองคนค่ะ
ซึ่งหกร้อยหกสิบสองคนนี้คือถูกทิ้งแล้วมีชีวิตรอดนะคะ
นี่ยังไม่นับรวมเด็กที่ถูกทิ้งแล้วเสียชีวิต

ก็พบว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย
มีเด็กถูกทิ้งมากที่สุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนด้วยกันค่ะ
ส่วนสถานที่ที่เด็กมักจะถูกทิ้งเนี่ยนะคะ
ก็จะมีทั้งหมดสี่อันดับ

คนเนี่ยแต่ละปีแบ่งเป็นเท่าไหร่กี่คนบ้าง
ปี ห้าแปด ปีที่แล้วถือว่าสูงมากนะคะ
สถานที่อันดับแรกที่เด็กมักจะถูกนำไปทิ้งค่ะ
ที่แรกเลยคือสถานที่สาธารณะ

สถานที่สามคือถูกทิ้งไว้กับผู้รับจ้างเลี้ยง

แล้วก็สถานที่สี่ก็คือถูกทิ้งเอาไว้กับญาติค่ะ
สาเหตุสำคัญ ห้า สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดปัญหาเด็กถูกทิ้งแบบนี้
ข้อแรกก็มาจากการตั้งคันไม่พร้อมในวัยรุ่น

แล้วก็ข้อที่ห้าคือความพิการค่ะ

จะมีที่ สาธารณะต่างๆ
อย่างเช่นห้องน้ำนะคะหรือในหน้าบ้านหรือว่าที่ถังขยะนะคะ

ดังนั้นสถิติตรงนี้เนี่ยเราก็พบว่า
ถ้าหากว่าถูกทอดทิ้งในที่สาธารณะต่างๆ
มีโอกาสที่รอดชีวิตก็ ก็น้อยนะคะ
เพราะว่าเด็กอาจจะอยู่ในสภาวะที่ไม่เหมาะสม
อย่างที่บอกว่าเด็กที่ถูกทิ้งเนี่ยมีสองแบบ
ก็คือถูกทิ้งแล้วก็เสียชีวิต
ถูกทิ้งแล้วแต่สามารถเอาชีวิตรอดมาได้

หรือว่าญาติพี่น้องก็ดี

ก็คือถ้าสำหรับเด็กที่เข้าสถานสงเคราะห์
ทางภาครัฐไม่สามารถที่จะค้นหาพ่อแม่ที่แท้จริงของเด็กได้
ก็เลยไม่สามารถระบุทั้งเชื้อชาติแล้วก็สัญชาติได้
ทีนี้ปัญหาจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ
พอเด็กโตขึ้นก็จะเริ่มมีปัญหาทั้งเรื่องของการศึกษาเล่าเรียน การทำงาน
รวมถึงการขอรับอุปการะไปเป็นสมาชิกของครอบครัวบุญธรรม

เด็กเหล่านั้นเนี่ยอาจจะต้องเสียโอกาสในการเป็นพลเมืองของประเทศไทยไปโดยปริยายด้วย
ปัญหาหลักที่ทางด้านของคุณนภาได้พูดไป
ก็คือเรื่องของการ ตั้งท้องไม่พร้อมหรือว่าตั้งคันในวัยเรียน
เรื่องนี้เนี่ยนะคะ อีก สองวันใกล้วันวาเลนไทน์แล้ว

จะมีการสัมมนาไปถึงเรื่องของค่านิยมในวันวาเลนไทน์
เพราะว่าเด็กมองว่าวันนี้คือวันที่เราจะ

หรือว่าถ้ารักกันจริงทำไมถึงไม่ให้แบบนั้น
ซึ่งทีนี้ทางคุณหมอแล้วก็ทีมแพทย์เขาก็ออกมาบอกนะคะว่า

จริงแล้ววันวาเลนไทยเนี่ยเป็นวันแห่งความรัก
สิ่งสำคัญที่เราควรจะรักก่อนคือครอบครัว

ที่สำคัญก็คือต้องให้ความรู้
ให้ความเข้าใจถึงองค์ความรู้เกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์
ที่ถูกต้องและปลอดภัยหรือว่า safe sex ด้วย
เพื่อป้องกันปัญหาท้องไม่พร้อมแบบนี้
จริงแล้วจากข้อมูลสถิติในปีที่ผ่านมา
วันที่วัยรุ่นจะไปมีเพศสัมพันธ์กันมากที่สุดก็คือ

เพราะว่าลอยกระทงเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน
แล้วก็อาจจะมีมุมมืดอาจจะมีการกระหนุงกระหนิงลอยกระทงกัน
เป็นวันที่คนมีค่านิยมที่จะมีเพศสัมพันธ์กันมากกว่าวันวาเลนไทน์

คนก็จะนึกถึงวันแห่งความรักคือวันวาเลนไทย

เกี่ยวข้องกับความรักก็คือวันมาคบูชา
ดังนั้นแสดงออกถึงความรักอย่างมีสติกันด้วย
โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเยาวชนนะคะ